คุณผู้ชมฮะที่ชมบุรีเนี่ยชาวเน็ตเนี่ยเขามีการแชร์เรื่องนี้
บอกว่าที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง
เอ๊ะทำไมนี่ร้านกาแฟที่อยู่ในสถานปฏิบัติธรรมถึงสวยหรูขนาดนี้
คนไปปฏิบัติธรรมไม่ปล่อยวางเลยเหรอ
จะต้องอยู่ในสารที่สวยงามมีสิ่งอำนวยความสะดวก

นี่เป็นคลิปร้านกาแฟแห่งหนึ่งในวัดนะคุณนะ
หรือสถานที่ปฏิบัติธรรมก็คือวัดป่าวัชิระบรรพฤษ
ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรีนะครับ
ที่มีผู้ปฏิบัติธรรมใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาว
สั่งเครื่องดื่มกันจำนวนมาก
มีคนถ่ายคลิปนี้แล้วก็เอามาลง
จริงคลิปต้นฉบับเขาก็ไม่ได้เอามาวิภาควิจารณ์นะ
เขาบอกโอ้เป็นสารที่ปฏิบัติธรรมที่สวยงามสงบ
และที่สำคัญมีกาโฟงกาแฟอะไรแบบนี้นะครับ
แต่พอลงไปแล้วสิคุณชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานานะฮะ
บอกว่าโอ้โหร้านกาแฟในวัดหรูหรากว่าคาเฟ่ระดับห้าดาวซะอีก
และแต่ละคนแต่ละคนไหนว่าไปปฏิบัติธรรมไง
แต่ทำไมถึงแบบไม่ปลงไงคุณนะ ติดหรูติดอะไรติดสบาย
ทำไมยังต้องจิบกาแฟนั่งคาเฟ่สวย ครับ

ก็พบบรรยากาศที่สารปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็เงียบเหงาอยู่นะฮะ
มีเพียงกลุ่มผู้มาปฏิบัติธรรมไม่กี่คนที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ภายใน
แล้วก็พบร้านกาแฟภายในวัดที่ถูกถ่ายคลิปถ่ายภาพออกมา
ก็ตกแต่งสวยงามมีมุมให้เซลฟี่หลายมุม
แต่ละมุมเขาจะมีคติธรรมสอนใจอยู่
ทีมข่าวของเราสอบถามนางสาวนิชานันคนหารอายุ สามสิบเจ็ด ปี

เล่าให้ฟังบอกว่าได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่บ่อย
ร้านกาแฟที่เห็นในคลิปก็เป็นของสถานที่แห่งนี้แหละ
จัดทำขึ้นแต่ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม
ได้ช่วยกันตกแต่งทำให้ร้านกาแฟน่านั่ง
กาแฟก็น่าดื่มนะครับโดยไม่ได้ตั้งราคาไว้
แต่จะให้เป็นการทำบุญแทนตามกำลังศรัทธาของญาติโยมกันเอง
ก็คือซื้อไปปุ๊บเอาอยากใส่ในตู้หย่อนกล่องเท่าไหร่ก็จ่าย
ใช่ฮะแล้วแต่จะทำบุญสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ได้
บางคนก็ทำบุญแก้วละห้าสิบบาทนะครับ
ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญมากกว่าเพราะไม่มีราคาขายนะครับ
ร้านกาแฟก็คือจะเป็นญาติโยมที่ที่มาทำที่มาบวชเนี่ยค่ะมาเปลี่ยนไปเป็นบาริสต้า
ครับ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธา อืม
ก็คือไม่ได้ตั้งราคาขายไว้ครับ คือเป็นร้านของทางวัดนะนะ ไม่ได้ตั้งราคาขายไว้ค่ะ ใช่
เออนะฮะทางผู้มาปฏิบัติธรรมเขาบอกว่า
อย่ามองว่าเป็นความหรูหราติดสบายหรือว่าไม่ปลงไม่อะไรอย่างนี้ฮะ
แต่อย่างที่คนที่มาปฏิบัติธรรมในบางครั้งก็เหมือนอยากจะดื่มกาแฟ
อย่างร้านเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นศรัทธาคุณ
ศรัทธาญาติโยมร่วมกันทำบุญบริจาคให้มันน่านั่งน่าอยู่ให้มา
น่าที่จะปฏิบัติธรรมที่นี่นะเขาก็อธิบายเหตุผลแบบนี้นะ
เออมันก็เป็นการอธิบายสยบดราม่าไม่รู้ว่าจะ ยังไงต่อเนี่ยนะคะ เออครับ